โปรแกรมวันพรุ่งนี้ชิมิซูเอสพาวนะครับจะเจอกับ เอฟ ซี โตเกียวเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา
แล้วก็โยโกมาเอฟมารินอสเจอกับกัมบาโอซาก้าเวลาเที่ยงนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของ บิ๊ชแมตช์โตโยต้าไทยลีกนัดที่สอง
เป็นบุรีรัมย์เจอกับชลบุรีนะครับ
ก็จะเจอกับชมบุรีเวลาหนึ่งทุ่มตรง
เกมนี้ค่ะทีมประสาทสายฟ้าหวังจะแก้ตัว
หลังจากเปิดสนามเกมแรกแพ้ให้กับโปลิสเทโรไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะคะ
ก็ถือเป็นการแพ้ในนัดเปิดสนามไทยลีก
ผลแรกในรอบสิบปีของบุรีรัมย์เลยค่ะ
เกมนี้นะคะลูซินดาบาโดวิชเฮชโค้ชก็จะคุมทีมข้างสนาม
จากเกมแรกก็เดินทางกลับไปเซอร์เบีย

ก็เลยต้องให้โซรันมิยาโนวิช โค้ชผู้รักษาประตูทำหน้าที่แทน
ส่วนความพร้อมนะคะในการจัดตัวผู้เล่น
ก็คาดว่าจะจัดทัพแบบเต็มอัตราศึกค่ะ
ก็จะนำมาโดยสุพนัทเหมือนตาสุปโชคสารชาติ
คาริโดบูเอโนรวมถึงเบเนโตคูเอสตาลงล่าตะข่าย
ส่วนแดนกลางนะคะรัตนากรใหม่คามิ
ก็จะคุมเกมค่ะร่วมกับจุนเจยองอดีตกัปตันทีมโอฮังสตีลเลอร์
ทีมดังของเกาหลีใต้ด้วยค่ะ